อีกหนึ่งเรื่องค่ะพาไปดูเรื่องที่สังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันนะตอนนี้นะคะ
เป็นคลิปวิดีโอที่ฝรั่งคนนึงเนี่ยเขาออกมาร้องเรียนพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่
อ้างว่าเมาแล้วขับไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
โปรลีสโปรลีส
Police no police โอเค แล้วก็ชูเครื่องหมายโอเคด้วยนะคะ คลิปนี้
ถูกโพสต์โดยเฟซบุ๊คของชาวต่างชาติรายหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้
ว่าได้ใช้บริการรถแท็กซี่คันนี้ช่วงกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่หลังจากเดินทางไปได้สักครึ่งชั่วโมง
ก็สังเกตว่าคนขับมีอาการเมาสุรา
ขับรถจนเกือบจะเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์นะคะ

ก็เลยขอลงจากรถทันทีโดยที่ไม่ได้จ่ายค่าโดยสาร

ก็ลงมาตบกล้องเลยเห็นยืนยืนถือกล้อง
นะคะ แท็กซี่ก็ขับรถออกไป
หลังจากนั้นก็ไม่ได้อะไร

ก็เลยยังไม่ได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เกี่ยวกับคนขับแท็กซี่รายนี้

วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่

คนขับขาดความรับผิดชอบต่อชีวิตของผู้โดยสาร
ขณะที่บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตถึงป้ายทะเบียนนะคะ
ซึ่งเป็นรถแท็กซี่ป้ายแดงอยู่เลยค่ะ
ล่าสุดฝ่ายประชาสัมพันธ์กรมการขนส่งทางบกนะคะ

ขนส่งทางบกดำเนินการตรวจสอบ
ส่วนกรณีการนำรถแท็กซี่ป้ายแดงมา
ให้บริการรับส่งผู้โดยสารเนี่ยถือว่ามีความผิดตามมาตรา หก พระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฐานใช้
รถไม่จดทะเบียนมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อืม แต่คลิปนี้ มันก็ไม่ได้อธิบายได้นะอัดคลิปมาเรียบร้อย
ว่าคนขับแท็กซี่เมาจริงหรือเปล่า

แล้วก็เห็นว่ามีการโวยวายมีอารมณ์เสียน่ะนะ